สภาพอากาศเมืองไทยของเรายังคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
แม้ว่าภาพรวมในวันนี้ฟ้าฝนเมืองไทยจะดีกว่า
วันสองวันที่ผ่านมาวันนี้หลายพื้นที่ท้องฟ้าเปิดนะครับ
แต่ว่าบางจุดบางพื้นที่อย่างในกรุงเทพมหานครเองท้องฟ้ายังคงมืดคลึ้มนะครับ
สภาพอากาศเป็นอย่างไรมาดูกันหน่อยนะครับ
จากการตรวจสอบตอนนี้เนี่ยนะครับพบว่ามี สอง ปัจจัยหลักๆที่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรานะครับ
ตอนบนมีการก่อตัวของแนวร่องฝน
ซึ่งร่องฝนนี่เองเป็นร่องฝนที่พาดผ่านมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวแถวบริเวณประเทศอินเดีย
แล้วก็ลากผ่านมาเจอกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกาะตัวแถวบริเวณอ่าวตังเกีย
แบบนี้เองก็จะทำให้เกิดแนวกลุ่มเมฆกลุ่มฝนปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
อย่างในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานอย่างต่อเนื่อง
พื้นที่ดังกล่าวในระยะนี้อาจจะยังมีฝนตกอยู่นะครับ
ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตอนนี้อ่อนกำลังลงไปแล้วนะครับ
จึงทำให้สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ภาคตะวันออกภาคกลางก็จะลดลงบ้างในระยะนี้
คลื่นลมก็จะสูงประมาณสองเมตร
ทีนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่ามีจุดไหนบ้างที่อาจจะต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนตกหนักในวันนี้นะครับ
พื้นที่สีเหลืองครับคือพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักตั้งแต่ค่ำคืนนี้ต่อเนื่องไปจนถึงพรุ่งนี้นะครับ
สังเกตว่าพื้นที่นั้นเหลือเพียงแค่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกเท่านั้น
แล้วก็มีในบริเวณพื้นที่จังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดอาจจะต้องระวังฝนตกเยอะหน่อย
ทีนี้ครับปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยที่เรายังคงจับตาอย่างต่อเนื่องก็คือสถานการณ์พายุลูกใหม่นะครับ
ซึ่งตอนนี้เองก็เริ่มมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำที่เป็นสัญญาณว่ามีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นพายุนะครับ
โดยหย่อมความกดอากาศต่ำนี้เองเนี่ยนะครับอย่างที่ได้เกริ่นไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
ก่อตัวขึ้นบริเวณทางฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
ถ้าหากเราดูเนี่ยนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังพัฒนาความเร็วลมครับ
ทิศทางเป็นอย่างไรตอนนี้มีการคาดการณ์ออกไปสองแนวทางนะครับ
สองแนวทางที่ว่านี้เนี่ยนะครับอย่างแรกก็คือมีการเคลื่อนไปบริเวณทางตอนบนครับ
ทิศเหนือแล้วก็เบี่ยงเข้าสู่บริเวณเกาะฮ่องกง
หลังจากนั้นครับอีกหนึ่งแนวทางอันนี้น่าสนใจครับ
มีการคาดการณ์แบบนี้ว่าอาจจะมีการเคลื่อนที่ไปอยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนนะครับ
แล้วก็เบี่ยงมาบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนาม
ถ้าหากเป็นแบบที่สองแน่นอนเลยครับว่าสิ่งที่จะได้เจอกันก็คือเรื่องของฝนตกหนักอีกครั้งหนึ่ง
อยู่บริเวณดังกล่าวก็ต้องติดตามสถานการณ์ของหย่อมความกดอากาศต่ำนี้
ว่าจะสามารถพัฒนากลายเป็นพายุได้หรือไม่
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ